เล่นเป็นติ๊กต๊อก ใช่ครับผมแค่นี้ให้ไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะหรือคะ
นี่ฮะ จริงมิ้นเห็นมีคนปล่อยคลิปออกมาอีก
ลักษณะรองเท้าเหมือนกันแล้วก็อาการก็คล้ายกันที่ไป
ที่หน้าคอนโดเนอะ ไปกรี๊ดหน้าคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าเออเป็นเรื่องปกติฮะนี่ครับผมเตือนภัยนะครับ
รายเดอร์เจอลูกค้าเบี้ยวไม่จ่ายค่าพิซซ่าเป็นจำนวนเงิน
ร้อยหกสิบบาทนะครับแถมโดนคำสาปของลูกค้าสาวจนกลายเป็น
ประโยคฮิตติดปากในโลกออนไลน์ครับว่าตกเวจีปลอยเป็ดแสนร้านพบ
แสนล้านชาติชั่วนิดนิรันดร์และอีกสิ่งหนึ่งที่จดจำนะครับผม
ก็คือรองเท้าประดับไข่มุกนะครับที่หญิงสาวคนนี้เนี่ยสวมอยู่ครับ
งานนี้เนี่ยทำให้บรรดาร้านค้าออนไลน์ได้นำรองเท้าแตะไข่

ส่วนใหญ่ที่ได้เห็นรองเท้าคู่นี้ต่างแซวว่า

แม่ค้าออนไลน์เก่ง

กระเป๋าไอ้เปรี้ยวจำได้ไหม ช่วงนึงอะ อ่าใช่กระเป๋า หมอนผ้าห่มไง เปรี้ยวหั่นศพ

ต้องยอมรับคลิปนี้คนเอาไปเล่นกันเยอะพอสมควรนะ
ถูกต้องนะครับผมแล้วใส่แล้วก็จำนะนึกได้เลย
พอใส่ปุ๊บเริ่มเหมือนมีเสียงแววมา

ไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะหรือคะหรือคะนี่